คุณผู้ชมมีเรื่องนี้ที่เป็นอุทาหรณ์นะคะ
สำหรับเด็กผู้ปกครองต้องอยู่ใกล้จริง

แล้วเครื่องโม่น้ำแข็งมันแบบไปเอานิ้วไปติดอะ
แล้วกว่าจะเอาออกได้แต่ยังดีนะที่แบบเป็นแค่แผลเล็กน้อยนะคะ
ไม่ได้นิ้วขาดมือขาดอะไรแต่นิ้วไปติดแล้วเด็กก็ร้องจ้าเลย
เนี่ยค่ะโอ้โหนี่คือกู้ภัยกำลังช่วยกันนะ
เด็กผู้ชายหกขวบเองนะคะเป็นกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
น้องเขาเนี่ยนิ้วมือไปติดในเครื่องโม่น้ำแข็งใส
น้องก็ร้องอะค่ะเด็กก็ตกใจอะนะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านี้เอง
ที่ร้านขายน้ำแข็งใสหน้าร้านทองแถวตลาดหัวกุญแจ
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี มือขวาของน้องไปติดอยู่อะค่ะ
แล้วก็ร้องแบบตกใจกลัวนะนิ้วชี้ด้านขวาติดอยู่ในเครื่องแบบแน่นเลยอะ
เจ้าหน้าที่ต้องถอดตัวเครื่องโม่น้ำแข็งออก
ชาวบ้านก็มาดูมาลุ้นมาให้กำลังใจมาคอยช่วยเหลือ
คือหลายคนก็กังวลไงเป็นห่วงว่าโอ้โหมันจะหนักขนาดไหน
เพราะว่าไปติดแบบแน่นเอาไม่ออกอะไรแบบนี้
จะขาดไหม ใช่ไงเป็นห่วงอย่างนั้นน่ะ
ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะช่วยได้เอานิ้วมือของน้องออกมา
ก็มีบาดแผลที่ปลายนิ้วชี้เล็กน้อยไม่ได้นิ้วขาดไม่ได้อะไร
บาดเจ็บเล็กน้อย ใช่
เจ้าของร้านน้ำแข็งใสค่ะนางสาวนิธิพรนิธิจิรวัตรอายุสี่สิบห้าปี
บอกว่าน้องคนนี้จะมาช่วยเธอขายน้ำแข็งใสเป็นประจำ
แต่ว่าช่วงเกิดเหตุได้ปิดเครื่องโม่น้ำแข็งแล้ว
แต่น้องเนี่ยน่าจะเห็นน้ำแข็งใสติดค้างอยู่ในเครื่อง
ก็เลยเอานิ้วมือไปล้วงไปหยิบอะค่ะจะหยิบมากิน อ่า
แล้วจังหวะนั้นนิ้วมือก็เลยเข้าไปติดในเครื่อง
ดีที่ปิดเครื่องแล้ว
ปิดเครื่องแล้ว ก็คงเข้าไปติดขัดอยู่แหละ
ใช่ก็เลย ถ้าเครื่องปั่นอยู่ก็เรียบร้อย
จริงมันก็ยิ่งดูดเข้าไปไงก็เลยฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
สำหรับผู้ปกครองนะคะเวลาเด็กไปอยู่ใกล้เครื่องอะไรแบบนี้

เครื่องโม่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันอาจจะอันตรายได้ก็ต้องอยู่ใกล้ๆคอยให้
คำแนะนำ อันนี้ถือว่าเคราะห์ดีนะคะที่ปิด
เครื่องแล้วน้องก็บาดเจ็บแค่เล็กน้อยไม่ได้รุนแรงถึงขั้นสูญเสียอวัยวะนะคะ อ่า ปิดเครื่องแล้วค่ะแล้วเด็กก็เอามือเข้าไปก็ไม่รู้เหมือนกันคือเอาน้ำแข็งออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็เลย ปั่นน้ำแข็งค่ะ เด็กมาช่วยปั่น ทุกทีเขามาช่วยไม่เป็นนะคะ อ่าแล้วนี้เขาก็คงเอามือเข้า ตอนแรกเจ๊ทำอะไรอยู่ครับ ปั่นน้ำแข็ง มาช่วย ครับ
ไปแห่ข้างในปิดเครื่องแล้ว อ่าแล้วพอดีมันคงมือเข้าไปมือมันเล็กอะนะมือเด็กเล็กเข้าไปก็เลย คงจะเข้าไปดูดข้างใน ปิดเครื่องแล้ว
ก็เลยโดนปลายเล็บหน่อยนึงก็เลย อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ ไม่เป็นไรมากค่ะ ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะว่าอย่าให้เด็กมาเล่นเครื่องปั่นเครื่องอะไรไม่ว่าอะไรทั้งนั้นค่ะอาจจะเป็น ขนาดนี้ยังน้อยต่อไป ไม่เป็นอะไรมากเนาะ อยากอยากฝากอะไรไหมเรื่องนี้
แต่แห่เข้าไปจนติดแน่นไงคงจะแบบอยากจะหยิบน้ำแข็งออกมาอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยแค่ออกคงจะแค่ออก
น้องก็ได้รับการช่วยเหลือออกมาเรียบร้อยนะคะก็
ส่งไปให้คุณหมอตรวจรักษาเพิ่มเติมกลับบ้านได้แล้วนะคะ
เด็กไม่ได้รับอันตรายอะไรรุนแรงน้องก็แค่ตกใจกลัว